ธีกรรมเก่าแก่แต่เมื่อได้ดูแล้วบอกเลยว่าหิว
เอาไปดูกันหน่อยงานนี้งานใหญ่คุณผู้ชมฮะ
ที่นี่คือวัดบ้านโคกสว่างตำบลห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
นี่เด็กน้องหนูก็มาร่วมงานนะคุณดู

นี่ครับเขาบอกว่านี่คืองานบุญคูลานหรืองานบุญกุ้มข้าวใหญ่
เป็นประเพณีที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตชาวนา
แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยโอ้โหมันใจโตมโหลานอะไรขนาดนี้

ว่ากันว่านี่คือข้าวจี่ยักษ์

เขาว่ากันว่างานแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นการทำบุญให้กับพระแม่โพศพ
เพื่อให้เกิดความเป็นสุริมงคลหลังฤดูการเก็บเกี่ยว
และเชื่อว่าข้าวที่ชาวบ้านนำมาร่วมพิธีเป็นการถวายวัดแบบนี้
จะส่งต่อความเจริญงอกงามในฤดูกาลใหม่
ในฤดูการทำนาครั้งใหม่ไง

เขาบอกว่ามีลูกเด็กเล็กแดงชาวบ้านพากันมาเยอะแยะเท่า
นี่ดูการทำข้าวจียักษ์เนี่ยไม่ง่ายนะ
เท่าที่เห็นเนี่ยโอ้โห คุณผู้ชม ความยาวเป็นเมตรได้มั้งเนี่ย อืม หุยเส้นผ่านศูนย์กลางอะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะผมว่าน่าจะเป็นเมตรได้นะ เมตรครึ่ง ประมาณสักเมตรแหละ
ประมาณนั้น เขาบอกว่าทุกปีนะทางวัดจะนิมนต์พระสงฆ์มาสวด
สวดเป็นบทเจริญชัยมงคลและเมื่อเสร็จพิธีการแล้วทางวัดจะแจกจ่ายข้าวจี่ยักษ์นี่แหละ
นี่ไงเสร็จแล้วอันนี้เวลาแบบเขาพลิกเขาจะ ทำแบบ นี้เหรอ พลิก ไปพลิกมา
ให้มันสุกให้มันหอมก่อนไง
แล้วแบ่งให้ชาวบ้านได้กินกันคนละคำสองคำทุกคำที่ทานไปมันเหมือนเป็นการกินความความดี
เรื่องของบุญเรื่องของการที่แบบมาร่วมด้วยช่วยกันเห็นไหมเขาแบ่งใส่จานอย่างนี้
บอกว่าจะเป็นข้าวจี่ มงคล ได้ไปแล้วจะเป็นการ เสริมชีวิตนี่นี่ เคี้ยว อร่อยอร่อยอย่างนี้เลยทีเดียวเชียว หนึ่งเก้าหนึ่ง มาหลายรอบเก้า หนึ่งหวยเด ใช่
เอามาให้ดูกันแบบนี้แต่จริงเขาก็จัดกันทุกปีอยู่แล้วแหละเป็นงานประเพณีของชาวบ้านเขา